ส่วนความเคลื่อนไหวทั้งวันก่อนหน้านี้
ท่ามกลางกระแสข่าวว่าเจ้าหน้าที่รัฐ
จะนำกำลังเข้าจับกลุ่มพระธรรมชโย
ก็ทำให้โคศกของทางวัดต้องออกมาแถลงข่าวนะครับ
และศิษยานุสิตก็ได้นำรถแบ็คโฮล
เข้ามาจอดขวางประตูแล้วก็นำเข้าไปจอดภายในวัด
โดยให้เหตุผลนะครับเพื่อป้องกันมือที่สาม

เราจะไปติดตามเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งวันนี้
จากคุณวิมลวันธรรมภักดีครับ
ประเด็นปัญหาหรือความไม่สงบเรียบร้อย
โดยเฉพาะอย่างนี้ก่อนนะครับ
แยกท่านเจ้าหน้าที่ออกไปส่วนหนึ่ง

ตอนนี้คณะศิษยานุศิษย์เรามาช่วยกันดูแลวัดไม่ให้ถูกมือที่สาม
มาก่อความวุ่นวาย ยืนยันเสมอว่าหากมีอาวุธ หากมีการกระทำความรุนแรง
ไม่ใช่ลูกศิษย์วัดพระธรรมกายทำ
ซุ้มเสียงของนายองค์อาจธรรมนิทราโฆษกคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกาย
วางแผนปฏิบัติการกบินห้าเก้าเตรียมสนที่กำลังเข้าตรวจค้นจับกุม
พระเทพยานมหามุนีหรือพระธรรมชโยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกาย
ตามที่มีกระแสข่าว พร้อมตั้งคำถามหากนำกำลังเข้ามาแบบไม่ถูกต้อง
แล้วเกิดการเสียเลือดเนื้อใครจะเป็นผู้รับผิดชอบ
เพราะภายในวัดมีเพียงพระสงฆ์อุบาสกและอุบาสิกา
ที่มานั่งสมาธิสวดมนต์
ส่วนที่สิทธิ์วัดพระธรรมกายนำรถแบ็คโฮสองคัน
มาปิดกั้นประตูที่หนึ่งถนนเรียบคลองสาม
สาเหตุเพราะไม่ไว้ใจสถานการณ์หวั่นผู้ที่ไม่หวังดี

เสียงชี้แจงของนายองค์อาจได้รับเสียงปรบมือ
จากคณะศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายอย่างล้นหลาม
ผลเอกภัยบูลคุ้มฉายารัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรม

เป็นการทำหน้าที่ตามกฎหมายที่ไม่เลือกปฏิบัติ
แต่หากเข้าพื้นที่แล้วเกิดความรุนแรงหรือการสูญเสีย

ซึ่งหากมีการบุกจับพระธรรมชโยได้จริง
ก็ต้องศึกตามขั้นตอนของพระธรรมวินัย
และต้องดำเนินการอย่างละมุนละม่อม ผมพูดทุกครั้งถ้าเข้าไปแล้วมีเรื่อง
ท่านจะให้เข้าไปทำไมแล้ว แต่ท่านไม่เข้าแล้วท่านจะได้ตัวมาได้ยังไงแล้วก็เหมือนกัน แล้วท่านรู้ว่าไงว่าว่าว่าจะเกิดอะไร ไม่มีใครรู้สักคนว่าจะเกิดอะไร แต่ถ้าเมื่อเกิดเห็นเหตุการณ์
ก็ไปบอกกับศาลไปว่ามันเกิดอะไรขึ้น ไปบอกอัยการ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้นมันเรื่องมันอยู่อัยการ ท่ามกลางกระแสข่าวว่าตำรวจเตรียมนำกำลังพลกว่า หก กองร้อยหรือ เก้าร้อย นายเข้าปฏิบัติการปิดล้อมกดดัน
เพื่อจับกลุ่มตัวพระธรรมชโยตามหมายจับของศาลอาญาซึ่งยังไม่มีแหล่งข่าวยืนยันได้ว่า
เป็นปฏิบัติการ ไอ โอ หรือสงครามข่าวสารระหว่างเจ้าหน้าที่รัฐกับศิษยานุศิษย์วัดพระธรรมกายหรือไม่
หรือภาพการตั้งด่านตรวจค้นบริเวณโดยรอบวัดพระธรรมกายในเนื้อที่กว่า สองพัน ไร่
การนำรถแบ็คโฮมาปิดกั้นทางเข้าออกหอฉันและกุฏิดาวดึง
คือการส่งสัญญาณการยกระดับป้องกันและวัดกำลังของทั้งสองฝ่าย
วิมลวรรณธรรมภักดี ข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน